หลายจังหวัดเองก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็สถานการณ์ก็ถือว่ายังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ
อย่างที่จังหวัดตากก่อนหน้านี้เราเคยรายงานไปที่มีคนไทยข้ามมาจาก
กาซิโนฝั่งของเพื่อนบ้าน
ล่าสุดล็อตสามติดยกล็อตยี่สิบเอ็ดคนนะคะ
คือตอนนี้ต่างเองก็กังวลเหมือนกันว่า
ด้วยกำลังคนกำลังของแพทย์พยาบาลจะรับไหวไหม
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงแล้วก็เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดตาก
นำรถบรรทุกทหารไปรับตัวคนไทยที่ลักลอบข้ามแม่น้ำเมยจากบ่อนกาซิโนสกายคอมเพล็กซ์
จากฝั่งจังหวัดเมียวดีประเทศเมียนมาตรงข้ามบ้านท่าอาจในตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอด

ล็อตที่สามมากันยี่สิบเอ็ดคน
ติดยกล็อต ยี่สิบเอ็ด คนนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็คือต้องสวมชุด พี พี อี เข้าไปคุมตัวขึ้นรถนะคะ
ตอนนี้มีการประสานทางการไทยส่งตัวเข้ารักษาโรงพยาบาลแม่สอดแล้วทั้ง ยี่สิบเอ็ด คน

ยังมีคนไทยที่ลักลอบไปทำงานที่บ่อนกาซิโนสกายคอมเพล็กซ์อีกกว่า สองร้อย คนนะคะ
แล้วตอนนี้เริ่มมีอาการป่วยแล้วด้วย
ต้องมีการนำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมียนมาร์เข้ามาตรวจอาการ
ถ้าใครป่วยหรือว่าติดโควิดก็จะถูกส่งตัวกลับไทยทันที
อีกสองร้อยคนนะคะตากจะรับไหวไหม
ตอนนี้โรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยเอาแค่ปัจจุบันเนี่ย
มีผู้ติดเชื้อสะสมรวมหกสิบหกรายแล้ว
รักษาหาย ยี่สิบสอง รายแล้ว
เสียชีวิตไปหนึ่งรายแล้วแล้วก็ยังรักษาตัวอยู่อีกสี่สิบสามราย
ส่วนช่วงเช้ามืดนะคะทหารกองกำลังนเรศวรค่ะ
จับตัวคนไทยได้สี่คนเมียนมาร์อีกหนึ่งคน
กำลังลักลอบข้ามแม่น้ำเมยจากฝั่งเมียนมาร์
มาที่บ้านแม่กุท่าซุงในอำเภอแม่สอด
ก็คิดว่าคงลักลอบหนีออกมาจากบ่อนกาซิโนนี่แหละค่ะ

แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย